คุณผู้ชมคะไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเขามีการเตือนภัยกันว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ระเวนขับรถไปตามวัดแล้วไปขอเงินพระ
บอกว่าไม่มีเงินไม่สบายบ้างไม่มีเงินไปหาหมอบ้าง
บางทีก็บอกว่าขอเงินหน่อยจะเอาไปส่งลูกเรียน
คือมีหลายเหตุผลใช่ค่ะสุดท้ายก็มีพระหลายรูปอะค่ะที่หลงเชื่อ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรคงจังหวัดนครราชศรีมา
ลงพื้นที่ตรวจสอบภายในวัดโนนทองตำบลโนนเต็งนะคะ
เพราะว่าเจ้าอาวาสวัดเนี่ยมาแจ้งความ
บอกว่าถูกมิจฉาชีพขับรถยนต์มาหลอกยืมเงินแล้วก็หลบหนีไปเลย
พระกวานยะโสธโรเจ้าอาวาสวัดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
มิจฉาชีพที่ว่าเป็นผู้หญิงค่ะอายุประมาณสักสี่สิบปี
ขับรถเก๋งสีแดงเก่าหน่อยมาคนเดียว
ทำทีเข้ามาพูดคุยบอกว่าเนี่ยเป็นอำเภอเป็นคนในอำเภอขามสแก่แสงนะ
จะขับรถมาขอยืมเงินญาติในอำเภอคงแต่ไม่มีใครให้ยืมเลย
เลยตัดสินใจขับรถเข้ามาในวัดว่าจะขอยืมเงินพระสักสองร้อยบาทได้ไหม

ท่านก็เห็นว่าเออเดือดญาติโยมเดือดร้อนท่านช่วยได้ท่านก็ช่วย
ก็ช่วยไปแต่ว่าท่านไม่มีไม่มีแบงค์ร้อย
ตอนนั้นที่มีอยู่เนี่ยมีแบงค์พันหนึ่งใบโอ้โห
เลยบอกว่าอะเอามีแบงค์พันธุ์ยังไงดี
ผู้หญิงก็บอกว่าอุ๊ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะเอาแปดร้อยมาทอน
เจตจำนงก็ยังคงจะเอาแค่สองร้อยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาทอนให้แปดร้อยบาท

ไม่มาค่ะหายไปเลยหายไปพร้อมกับแบงค์พันใบนั้นเลยค่ะ

แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเพราะคิดว่าโดนหลอกแน่
ทีนี้หลังโดนหลอกเนี่ยเจ้าอาวาสเลยลองไปสอบถามพระรูปอื่นนะคะ

ก็จะเป็นวิธีเดิมเดียวกันนั่นแหละค่ะ
เข้ามาขอยืมเงินอ้างบอกว่า

ไปตามหาญาติบ้างเดือดร้อนต้องการเงินไปรักษาอาการป่วยบ้าง
มีหลากหลายเท่าที่จะสัญหามาได้ค่ะ

ไม่ได้เสียดายเงินนะ เงินเนี่ยของนอกกายอยู่แล้วล่ะ
แต่ที่มันเสียเนี่ยคือความรู้สึกไม่น่ามาหลอกพระเลย

ถามว่าพระมีรายได้เหรอคะพระทำงานไหม
พระก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้มีรายได้
ลำบากเลยเนี่ยทำพระลำบากอีกค่ะ
เลยอยากจะขอฝากเตือนพระภิกษุสงฆ์ในวัดพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ถ้าเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่าหลงเชื่อ
สังเกตพฤติกรรมดีจะได้ไม่ถูกหลอก
เหมือนที่นี่แหละเจ้าอาวาสวัดรูปนี้โดน